ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคดีดังที่เกิดขึ้นวันสองวันที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้ทำให้คนที่อยู่ฝ่ายโจทย์ตายสองคนบาดเจ็บสองคน
แล้วก็ฝ่ายจำเลยเนี่ยตายหนึ่งศพนะคะฝ่ายจำเลยที่เสียชีวิต
นั่นก็คือพลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์
ทีนี้คนที่ไปยิงพลตำรวจตรีหรือผู้การทาริน
ก็คือเป็นเสมียนทนายฝ่ายโจทย์
ก็มีการตั้งคำถามว่าคุณใช้อำนาจอะไร
ในการที่จะไปยิงเขาแบบนั้น
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดเนี่ย

อันนี้กล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้หมดเลยนะ

สุดท้ายแล้วเนี่ยดิฉันว่าคลิปนี้

สุดท้ายแล้วตำรวจศาลยื่นปืน

หรือเสมียนทนายโจทย์ไปแย่งมา
มันเป็นการยื่นปืนหรือเป็นการแย่งปืน
ซึ่งมันก็จะมีผลกับตำรวจศาลนายนี้นะคะ
ว่าจะถูกดำเนินคดีไปในลักษณะใดทิศทางไหน
เรื่องของวินัยทางตำรวจด้วยนะคะ

นายธนากรวีรวโรดม
ก่อนหน้านี้ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้ว

ข้อหาคือฆ่าโดยเจตนา
หลังจากนั้นนายธนากรก็ขอประกันตัวไป

แล้วก็สารเองก็อนุญาตให้ประกันตัวออกไป
คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ยเป็นจังหวะที่คนวิ่งออกมาแล้ว
ที่อยู่ตรงประตูนั่นคือตำรวจศาลนะคะ

เป็นตำรวจประจำศาลที่เข้าไประงับเหตุนะคะ
ผู้กองขจรเนี่ยก็เห็นไหมอยู่บริเวณประตูค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งนะคะนี่ไงเสื้อขาวออกมาแล้วค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นพฤติกรรมเลยนะคะ
ว่าเขาไปแย่งปืนตำรวจหรือตำรวจส่งปืนให้นายธนากร
เท่าที่เราดูเนี่ย อันนี้ดูพร้อมกันไปเลย
เขาคุยกันอยู่ เหมือนคุยอะไรกันสักอย่าง
เห็นไหมคะ คุณผู้ชมดูนะ
ดูว่าเขาแย่งหรือเป็นการยื่นให้ นี่คือนายธนากรยังคุยกับ
ยังคุยกับตำรวจอยู่ ตำรวจอยู่นะคะ แล้วตำรวจก็โผล่นะคะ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
แล้วคุณเห็นไหมจังหวะที่นายธนากรยิงเนี่ยมือสะบัดสองครั้ง
แปลว่ายิงจากข้างนอกเนี่ยสองนัดแล้วเข้าไปกระหน่ำยิงข้างใน
กลายเป็นว่ากระสุนหกนัดเจาะไปที่ส่วนสำคัญของพลตำรวจตรีธาริน
จนกระทั่งท่านเสียชีวิตนะคะ
แต่ถึงแม้ว่าคลิปเหตุการณ์เราจะเห็นพฤติกรรมหมด
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าไง
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญบอกว่าตอนนี้ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดว่าผู้กองขจรบรรจงสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สพเมืองจันทบุรีปฏิบัติหน้าที่ตำรวจประจำศาล
แย่งปืนไปเรื่องนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มบอกว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อได้จริงแล้วคาดว่าไม่นานจะทราบผล
ตามรายงานข่าวเบื้องต้นผู้กองขจรตอนนี้เครียดมาก
ยังไม่สามารถให้ปากคำด้วยเห็นว่าโรคประจำตัวก็กำเริบด้วย
เบื้องต้นคุณผู้ชมร้อยตำรวจเอกขจรเนี่ย
ได้มีการให้ปากคำนิดหน่อยแล้ว
คือไปประกอบสำนวนบอกว่า กรณีที่มีการยิงกันในศาล
ตนเองนำอาวุธปืนพกประจำกายเข้ามา
แล้วผู้กองขจรบอกว่านายธนากรแย่งอาวุธปืนไปนะคะ
แต่คุณดูจากภาพเมื่อกี้แย่งไหม

คือต้องมานั่งวิเคราะห์พิจารณาแจกแจงอีกทีว่า
พฤติกรรมคำว่าแย่งลักษณะเป็นแบบไหน
มีคำอธิบายทางกฎหมายว่ายังไง ความเป็นยังไง
แต่ถ้าเห็นชาวบ้านเห็นเราเห็นมันคือการยื่นให้
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกชัชวานพิสุทธิวงศ์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีให้ข้อมูลบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจได้มีการสอบพยานพยานปากคำในจุดเกิดเหตุ
ไปแล้วสี่ปากแล้วเดี๋ยวจะเรียกนายวิชัยทนายความที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเป็นทนายความฝ่ายโจทย์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
ร้อยตำรวจเอกขจร ตำรวจบอกว่า สอบปากคำเบื้องต้นไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายแล้ว
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรฉันว่ากล้องวงจรปิดตรงนี้ก็ชัดพอสมควร
ชัดอยู่แหละแต่ว่าอย่างที่คุณบอกแล้วมันต้องไปดูคำจำกัดความว่าการแย่งเนี่ย
มันมันลักษณะแบบไหน แย่งกับยื่น แต่ภาพมันคืออะเอาไป อะไรแบบนี้ ค่ะแย่ง กับ ยื่น อ่า นี่ไง